ผู้ชายคนนี้อายุยี่สิบหกปีครับทะเลาะกับแฟน
แล้วเอามีดปาดคอแฟนเออปาดคอจนบาดเจ็บอะ
แล้วขังไว้ในห้องขังไว้ในห้องนะครับ
โทรหาญาติบอกแจ้งตำรวจมาช่วยเหลือหน่อย

จับได้แบบสลึมสลือทุกทีเราจะบอกจับได้โดยละม่อมใช่ไหม
อันนี้จับได้แบบสลึมสลือครับ
ตำรวจสพพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
เข้าจับกลุ่มนายพยุงศักดิ์กระจับเผือกอายุยี่สิบหกปี
ในห้องพักแห่งหนึ่งในซอยสุขสวรรค์หกสิบ
ตะบนบางพึ่งอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการครับ
ตำรวจจับกลุ่มได้แบบไม่ขัดไม่ขืนเพราะว่าเพิ่งตื่น
พอเคาะประตูเดินออกมาก็จับแบบสลึมสลืออย่างที่ผมนำเรียนไป
ตรวจค้นในห้องพักไปเจอมีดพกหนึ่งเล่มนะฮะ
กัญชาอัดแท่งหนึ่งก้อนน้ำหนักสามสิบห้ากรัม
บุหรี่ยัดกัญชาแล้วก็อุปกรณ์การเสพกัญชานี่ชี้ให้ดูมีดนะครับ

พยุงศักดิ์ยอมรับบอกว่าเขาทำร้ายแฟนจริงนะครับ
แล้วตัวเขาเองเนี่ยเป็นผู้ป่วยจิตเวทนะ

ตอนนั้นโมโหกับวูบชั่ววูบอะนะ
ใช้มีดเนี่ยปาดคอแฟนไปหนึ่งครั้งเฮ้ยเลือดออกเยอะ
เลือดออกเยอะทำไงเอาเสื้อมาอุดแผลไว้ก่อน

ส่วนกัญชายอมรับว่ามีไว้เสพเองครับ
ส่วนแฟนสาวอายุสิบหกปีเท่านั้นเล่าบอกว่าเขากับแฟนเนี่ย
ทั้งคู่รู้ตัวเป็นคนขี้หงุดหงิดก็ทะเลาะกันบ่อย
ส่วนที่โดนแฟนใช้มีดปาดคอเพราะความไม่ตั้งใจ

ตำรวจจึงคุมตัวนายพยุงศักดิ์ไปสอบสวน

ทำร้ายร่างกายผู้อื่นแล้วก็ครอบครองกัญชาครับ